คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้บุตรสาวของนายบรรหารศิลปอาชา
นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
ถือว่าเป็นการเปิดใจครั้งแรกหลังจากสูญเสียบีดานะคะ
เราไปฟังเสียงนางสาวกัญจนาศิลปะอาชาค่ะ
งานต่างที่คุณพ่อดิฉันได้ทำไว้ นะคะ
โดยเฉพาะงานในจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นงานที่พ่อรัก
เป็นชีวิตจิตใจของคุณพ่อตลอดตลอดมา
ดิฉันจะสารต่อนะคะสิ่งใดที่พ่อได้สร้างไว้
ดิฉันจะดูแลให้ดีสิ่งใดที่พ่อยังทำไม่เสร็จ
สร้างไม่เสร็จนะคะดิฉันจะสร้างต่อให้เสร็จ
แล้วก็พี่น้องประชาชนดิฉันก็จะไม่ทิ้งนะคะ
วราวุฒิก็จะไม่ทิ้งนะคะคนของคุณพ่อไม่ว่าอยู่ที่ใด
ดิฉันจะเลี้ยงดูต่อดิฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุด
ในฐานะลูกเพื่อคุณพ่อที่ได้จากไปค่ะ
ในเวลานี้เกี่ยวกับเรื่องพักดิฉันคิดว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลา
ที่จะให้คำตอบนะคะเพราะว่าในตอนนี้พักการเมือง
ก็ยังมีกิจกรรมอะไรใดไม่ได้ทั้งนั้นนะคะ
รัฐธรรมนูลเองก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะ
ก็คงยังไม่ถึงเวลาที่ดิฉันจะให้คำตอบได้เมื่อถึงเวลานั้นดิฉันจะบอก
แต่สิ่งหนึ่งที่บอกได้นะตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจใดของดิฉันในอนาคต
จะเป็นไปในฐานะลูกที่ดีที่จะทำเพื่อพ่ออย่างเต็มที่
แล้วก็เพื่อสิ่งที่ดีของบ้านเมืองนี้ด้วย
เพราะว่านั่นคือเจตนารมณ์ของพ่อบรรหารที่ทุ่มเทอุทิศแรงกายแรงใจ
เพื่ออยากให้เกิดสิ่งที่ดีในบ้านในเมืองค่ะ
ส่วนบรรยากาศงานพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมในบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ศาลากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารเมื่อ
วันนี้ซึ่งเป็นวันที่สามมีนักการเมืองนักธุรกิจข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ประชาชนเข้าร่วมพิธี
ทั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์นายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรี
ที่มาพร้อมกับแก่นนำพักเพื่อไทยนะคะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ได้แสดงความเสียใจต่อคุณหญิงแจ่มใสศิลปะอาชาและครอบครัว
พร้อมสวมกอดให้กำลังใจนางสาวกัญจนาศิลปะอาชาน้ำตายังคลอนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศที่ให้กำลังใจกัน
นอกจากนี้นายหลีบุญค้ำเอกอัครราชทูตลาวประจำประเทศไทยพร้อมภรรยา
นายทองลุนศรีสุลิศนายกรัฐมนตรีลาว รวมถึงกระทรวงวัฒนธรรมจีน
โดยคุณฉินยู่เซินที่ปรึกษาอาวุโสศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศจีน
เดินทางมาวางพวงหลีดและร่วมเคารพศพนายบรรหารด้วย
ขณะที่บุคคลจากแวดวงต่างๆได้ส่งพวงหรีด
แสดงความอาลัยนายบรรหารอย่างไม่ขาดสาย
ส่วนเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะคะครอบครัวศิลปอาชา
ทำบุญเลี้ยงพระเพลพระสงฆ์สิบรูปเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้นายบรรหาร
นางสาวกัญจนาบอกด้วยว่าภายหลังจากสวดพระอภิษฐรรมครบแล้ว
บรรจุศพเก็บไว้ร้อยวัน
โดยขึ้นกับสำนักพระราชวังแจ้งกำหนดการพระราชทานเพลิงศพ
โดยจะทำบุญใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้
ที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี
จากนั้นจะทำบุญถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์
ในวันที่ ยี่สิบสาม ของทุกเดือน

โดยทุกปีจะจัดทำบุญวันเกิดของนายบรรหารในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม
และวันเสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน
เพื่อรำลึกถึงการจากไปของบีดาค่ะ